หิวแล้วนะคะใครชอบทานกระเพราเนื้อกระเพราเนื้อพี่ต้องชอบ สุดยอดพี่เนี่ยเออ
พี่ต้องไปกินร้านนี้ ร้านนี้มันไม่มีชื่อร้าน ตั้งอยู่ริมถนนแต่ขายดีมากนะคะ เนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่มีชื่อร้านแต่กระเพราเนื้อของเขาเนี่ยเห็นบอกว่าเนื้อเนี่ยละลายในปากเลยนะคะแล้วรสชาติของกระเพราเนี่ยจัดจ้านในย่านนี้มากนะคะ ครับ

เห็นไหมพี่เบิร์ตยั่วพี่ก่อน

มีเป็นอาหารตามสั่งมีหมดเลย

ใช่พี่เขาเอาเนื้อเปื่อยมาทำทำกะเพรา

พูนเยอะมากเลยนะคะปักหมุดให้พี่เบิร์ตก่อน
พี่เบิร์ตบอกว่าหายากเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะคะ

บ้านหัวถนนตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง

เมื่อก่อนไปบ่อยมากเลยทำไมพี่ที่รู้จักไม่รู้ไม่พาไปกินเนี่ย เออเมนูเด็ดคือกะเพราเนื้อเปื่อยอร่อยถูกปากลูกค้าเนี่ยมาอุด
ว่าป้าเล่อายุหกสิบสองปีชื่อจริงก็คือคุณพงวนาการสินนะคะป้าเล่บอกว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านทำอาหารตามสั่งขายอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะชื่อดังในตัวเมือง

ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งที่บ้านของตัวเอง

มีมาวันหนึ่งอยู่มาวันหนึ่ง
ลูกค้าอยากทานเมนูแปลกใหม่
จึงลองนำเนื้อเปื่อยที่ตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะ
ที่จะใช้สำหรับใส่ในเมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

จนเกิดเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
ลูกค้าบอกกันปากต่อปาก
เนื่องจากรสชาติแซ่บจัดจ้านมาก
และเนื้อของที่ร้านจะมีความนุ่มอร่อย
แทบละลายในปากนะฮะแต่ไม่ละลายในจานนะ
พร้อมกับเสิร์ฟกับน้ำซุปกระดูกหมูรสชาติกลม
กล่อม ใครที่มีโอกาสได้ชิมแล้วก็จะชิมซ้ำเนี่ยค่ะ โอ้โห

เห็นข้าวเบิ้มขนาดนี้แล้วกะเพราเนื้อเปื่อยด้วย

ห้าสิบบาทพี่ ใช่ ก็สมกับสิ่งที่เขาให้มา
เออคุ้มมากนะคะเคล็ดลับอยากรู้ไหมเคล็ดลับความอร่อยของป้าเล่แกทำไง ครับ
ป้าบอกว่าได้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสะอาด
โดยจะสั่งเนื้อติดมันจากพ่อค้าเจ้าประจำ
แล้วนำไปตุ๋นในหม้อต้มนานกว่าสี่ชั่วโมง
เนื้อเปื่อยมีกลิ่นหอมนุ่ม
แล้วก็ที่สำคัญเออฉันจะบอกนะว่ากระเพราแต่ละสายพันธุ์เนี่ยให้ความหอมต่างกันนะ
ถูกต้องปุ้ย ป้าเล่แกบอกว่าแกจะใช้กระเพราที่มีใบเล็กใช่ไหมพี่เบิร์ต
ถ้าไปตามตามห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะเราจะเจอกะเพราใบใหญ่

ถ้าไปเจอกะเพราเล็กหรือว่าไปเดินตลาดนะเจอกะเพราที่มันออกแดง
งนะเขาเรียกกะเพราแดงนะโอ้คุณผู้ชมหอม
แล้วเวลาผัดนะครับให้ใส่ไปทั้งไอ้ดอกมันนะฮะ
อย่าไปเด็ดทิ้งบางบ้านเด็ดทิ้ง
ตอนคุณตำพริกกับกระเทียมนะให้ใส่ไอ้ดอกกะเพราลงไปด้วย
ตอนผัดแล้วคุณเอ้ยมันจะยิ่งหอม เออ ค่ะ
แล้วที่สำคัญอันนี้เคล็ดลับการเลือกกระเพราแล้วนะ
อันนี้พี่เบิร์ตผู้รู้จริงบอกซึ่งใช่ตรงกับที่ป้าเล่บอก
ไอ้พริกเนี่ยพริกเนี่ยป้าบอกว่าไม่ต้องหั่น
ให้ใส่ลงไปทั้งเม็ดเลยใช้วิธีการโขลกเอา
ใช่นะคะเอาล่ะใครสนใจอยากชิมกระเพราเนื้อเปื่อยร้านป้าเล่
ก็ลองแวะไปได้นะคะบ้านหัวถนนตะบนหัวทะเลอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า

และอันนี้คือผัดกะเพราจริงครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าประเภทใส่ถั่วฝักยาวใส่หอมใหญ่ใส่ข้าวโพด
บ้านผมไม่เรียกผัดกะเพราฮะนี่ผัดกะเพราแท้ๆมันต้องเป็นแบบนี้
เขาให้เนื้อเยอะไงบางร้านใส่แต่เครื่องอะไรมา

กิน เช้านี้ได้ผัดกะเพราแล้วปุ้ย